คุณผู้ชมคะตกลงบ่อนไก่ที่ชุมพรเปิดจริงไม่จริง
จำได้ไหมคะที่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปว่า
มีเพจชมรมแพทย์ชนบทเขาโพสต์ภาพบ่อนไก่
ที่คนเข้าไปนั่งตัวติดกันแน่นขนาดบางคนสวมหน้ากาก
บางคนไม่สวมบางคนสวมหน้ากากแบบเอามาห้อยไว้ที่คาง

เขาบอกเขายืนยันว่าคุณหมอถ่ายสามสิบธันวาคม

หมอยืนยันเลยแล้ววันนี้ทางบ่อนเองออกมาชี้แจงยืนยันตรงกัน

ฟังคำชี้แจงของเขาก่อนเขามีคำชี้แจงมานะคะ

อันนี้เนี่ยให้ดูต้นต้นข่าวก่อนก็คือทางเพจชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้แล้วก็เขียนบอกของจริงบ่อนไก่ชนที่ชุมพรเปิดท้าโควิด เป็นภาพวันที่สามสิบธันวาคมท้าทายมาตรการควบคุมโควิดอย่างยิ่งเปิดกันขนาดนี้ได้รับอนุญาตถูกต้องใช่ไหม
ถ้าใช่แสดงว่าเจ้าหน้าที่รัฐและนโยบายละหลวมมากๆเปิดบ่อนแบบนี้หมอไม่โอเคเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนานาในการที่ต้องตรวจไล่ตามตรวจโควิด สิบเก้า มันแพงมากๆนะคะ
ล่าสุดเราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเลยไปตรวจสอบหาความจริงให้เลยว่าตกลงภาพใหม่ภาพเก่าภาพจริงไม่จริง
บ่อนไก่นี้เนี่ยมีอยู่จริงนะคะอยู่ในพื้นที่ตะบนหาดพันไกรนี่แหละ
สายเพชรกะเสมกิโลเมตรที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ขาล่องใต้ ด้านหน้าบ่อนเป็นพื้นที่กว้างใช้เป็นลานจอดรถ
เข้าไปข้างในเป็นรั้วลวดหนามนะคะเป็นตัวอาคารของบ่อนไก่ชน
ครับลักษณะคือเป็นวงกลมอย่างที่เห็นในภาพเลยเป๊ะเลย
เป็นตัวโรงเรือนขนาดใหญ่ยกหลังคาสูงแบบโปร่งโล่งลมถ่ายเทได้สะดวก
มีบันไดเป็นขั้นสำหรับแบ่งชั้นให้คนไปนั่งชมเชียร์ไก่ชน
มีหมายเลขที่นั่งมีการกั้นเว้นระยะห่างอันนี้ที่ลงไปตรวจนะครับ
ภายนอกภายในก่อนที่จะเข้าชมเนี่ยนะคะเขาจะมีโต๊ะเป็นจุดลงทะเบียน
ตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มีการให้สแกนบาร์โค้ดไทยชนะ
ลงทะเบียนรายชื่อที่อยู่เบอร์โทรมีจุดวัดอุณหภูมิคัดกรอง
จุดล้างมือด้วยน้ำสะอาดและจุดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
มีจุดซื้อบัตรเข้าชมทางเข้าทางออกมีสัญลักษณ์ให้เว้นระยะถูกต้อง
มีป้ายประกาศเตือนดูเด่นชัดเจนหมดนี่ค่ะลักษณะบ่อนเป็นแบบนี้
อันนี้คือตอนแบบที่ไม่มีคนแต่ภาพที่เราเห็นตอนนั้นก็คือคนแน่นเลย
เจ้าของบ่อนไก่เลยค่ะเขามาเล่าให้ฟังชี้แจงทุกประเด็นเลยนะคะ
พาไปตรวจสอบเลยทุกจุดครับบอกว่าในอาคารสนามชนไก่นี้เนี่ยนะ
ต้องบอกก่อนว่าจังหวัดชุมพรมีสนามชนไก่ทั้งหมด สิบแปด สนามใน แปด อำเภอ
แต่ละสนามเนี่ยปกติก็จะเปิดให้มีการแข่งขันชนไก่
ซึ่งทางจังหวัดเนี่ยจะเป็นคนออกใบอนุญาตให้ ทีนี้เดือนธันวาคมที่ผ่านมาพิเศษนิดนึง ครับ
จังหวัดเขามีการจัดงานประจำปีคืองานเทิดพระเกียรติเสด็จในกรมหลวงชุมพร
แล้วก็งานกาชาติซึ่งแต่ละปีเนี่ยนะคะที่มีงานนี้
จังหวัดเขาจะอนุญาตให้จัดแค่สนามละครั้งหมุนเวียนกันไปเป็นกรณีพิเศษ
ตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสามสิบ ธันวาคม ยกเว้นวันพระแล้วก็วันสำคัญ
โดยใบอนุญาตเนี่ยจังหวัดจะออกมาให้แล้วก็ให้ทางสนามชนไก่เนี่ยเอาไปติดที่หน้าสนาม
เพื่อแสดงให้เห็นว่าได้รับการอนุญาตถูกต้อง
ทีนี้เขาก็ชี้แจงว่าสามสิบธันวาคมเนี่ยมันคือนัดสุดท้ายของตารางพอดี
เป็นนัดสุดท้ายที่เวียนมาที่สนามไก่ชนสะพานห้าของตัวเขา
แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นนัดของการอนุญาตแข่งไก่ชนนัดสุดท้ายไง
พออะไรที่มันเป็นนัดสุดท้ายคนก็แห่กันมาทั้งจังหวัดนะคะ
ก็ตามภาพนี้แหละฮะ ใช่แห่กันมาทั้งชุมพรเลยนะคะ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยมีทั้งคนที่เอาไก่มาชนมีทั้งคนที่มาชมมาเชียร์มาเล่น
วันนั้นจริงแล้วตารางการแข่งไก่ชนเนี่ยหกสิบคู่นะคะ
ลองคิดสภาพคนที่เอาไก่มาชนเนี่ยเอาค่าต่อไก่หนึ่งตัวก็หกสิบแล้วอะ
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยยอมรับเลยว่าไม่สามารถควบคุมได้
แต่ก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ถูกขั้นตอนตามมาตรการที่จังหวัดสั่งการมาในเรื่องการควบคุมโรค
สนามเปิดให้ชนกันคู่แรก สิบเอ็ด โมง
ปกติเขาจะเปิดให้ชนกันบ่ายโมงนะคะแต่ด้วยความที่หูหกสิบคู่มันเยอะมากอะ
ถ้าเปิดบ่ายโมงไม่รู้จะจบที่กี่โมงก็เลยเริ่มแต่เช้าคือสิบเอ็ดโมง
ผ่านไปได้เกือบยี่สิบคู่อ้าวได้รับแจ้งมาจากทางจังหวัดชุมพรค่ะ
ตอนประมาณบ่ายโมงกว่าบอกมีคำสั่งของมหาทัยให้ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดห้ามจัดชนไก่
ถึงสี่โมงเย็นก็แล้วกัน เขาบอกว่าจังหวัดบอกเขามาแบบนั้น ก็
ตอนที่โควิดรอบนี้ระบาดใหม่เนี่ยถึงขั้นมีคำส่งคำสั่งอะไรออกมา
การ สนามชนไก่ออกมาแรกเลย ตั้งแต่มีประเด็นบ่อนปุ๊บพวกสนามพวกนี้ก็โดนออกมาหมด ชนมวย
แต่เขาบอกว่าเขาได้รับชี้แจงมาแบบนี้อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะ
เขาบอกว่าเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ
เขาก็ประกาศผู้เข้าชมแล้วก็ผู้ที่เอาไก่มาชนให้รู้กันเลยว่าอ้าวแข่งได้ถึงแค่สี่โมงเย็นเท่านั้นนะ
สรุปแล้ววันนั้นก็ชนไปแค่ยี่สิบเจ็ดคู่แล้วก็เลิกชนตั้งแต่เกือบบ่ายสาม
ว่าจะติดว่าจะแพร่ถ้าปล่อยให้คนเข้าไปอยู่ในสถานที่แออัดแบบนี้
เขาบอกว่าเขาขอโทษเขายอมรับผิดที่ควบคุมได้ไม่ดีพอแล้วก็ขอโทษสังคมด้วย
ทีนี้นางสาวเพ็ญศรีนินประดับผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่ลงพื้นที่ไปพร้อมกับทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าทางสนามเนี่ยจัดการควบคุมตามมาตรการได้ดี
มีการบันทึกจัดจุดคัดกรองจุดล้างมือวัดอุณหภูมิลงทะเบียนชื่อ
ตรงนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีเพราะถ้ามีการแพร่ระบาดจะตามตัวบุคคลได้รวดเร็ว
ซึ่งในวันนั้นจากการตรวจสอบโอ้โหกี่คนรู้ไหมค
กี่คนฮะ สามร้อยแปดสิบสี่คนค่ะ แต่ตรวจสอบแล้วเบื้องต้น อืม
ไม่เจอคนที่มาจากภูมิลำเนาหรือว่าพื้นที่เสี่ยง
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเซียนไก่ในจังหวัดชุมพรที่มักจะเดินทางตระเวน
เล่นไก่ตามสนามต่างต่างนะคะครับก็จะมีจุดควบคุมผู้คนเท่านั้นแหละ
ที่ถือว่ายังทำไม่ได้ตามมาตรการควบคุมโรค
คือมันดีตรงที่ว่ามีการขอรายละเอียดชื่อเบอร์โทรที่อยู่ของทุกคนเอาไว้ชัดเจน
แต่ถ้าในแง่ของการควบคุมการแพร่ระบาดมันก็ยังถือว่าไม่เพียงพออยู่ดี